คุณผู้ชมครับเราต้องติดตามเรื่องการเมือง

เรื่องของความเข้มข้นเกี่ยวกับการกำหนดวันเลือกตั้ง
วันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐวิศนุตีทง
ไม่เกินมีนาคมเหมาะสุดวันเลือกตั้ง
กรกตยังไม่มีคำตอบป้อมปัดไม่เกี่ยวกับคอสช.

พลเอกประวิทย์ก็บอกโอ๊ยโอ๊ยนะฮะ
ดูเรื่องนี้กันนะครับความคืบหน้าเมื่อวานนี้
ทางกรกตมีการประชุมกันอย่างพร้อมเพลียง
ทั้ง หก เสือกกตนะครับก็ที่สำนักงานคณะกรรมการ

ประธานกรกตเป็นประธานในการประชุมนะครับ
ก็มีกรกตหกคนเข้าร่วมประชุม
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนายอิทธิพร
ได้ให้เจ้าหน้าที่แจกเอกสารข่าวต่อสื่อมวลชน
ประจำสำนักงานกรกตแทนการแถลงข่าวด้วยตัวเอง

การเตรียมการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และกิจกรรมอื่นอันเกี่ยวกับพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ตามที่นายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ทราบ
เพราะก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่สามมกราคมนะ
มีการประชุมหารือกันท่านรองนายกวิศนุ
ไปพบเจอกับกรกตไปพูดคุยเรื่องของการกำหนดวันนี้
แต่บอกว่าเป็นการตัดสินใจของกรกตเองนะครับ
กรกตในใบที่เมื่อวานเอามาให้สื่อ
บอกว่ากรกตยืนยันความพร้อมอย่างเต็มที่

และกรกตจะพิจารณากำหนดและประกาศวันเลือกตั้ง
เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสอสอ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ
ก็ต้องรอเรื่องของพระราชกฤษฎีกาก่อนนะครับ

คุณผู้ชมครับทางด้านของนายวิศนุเครืองาม
เมื่อวานนี้นะครับนายวิศนุเครืองาม
ก็เข้าร่วมประชุมกับนายยกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ

นายกถามรองนายกวิศนุด้วย
ว่าเรื่องของการเลือกตั้งเป็นยังไงบ้าง
ไปคุยกับกรกตวันที่สามมกราคม
ซึ่งรองนายยกวิศนุก็เปิดเผยนะครับว่า
กรกตต้องเก็บไปคิดและตัดสินใจเอง

แต่วันที่เหมาะสมก็ไม่ควรไปกระทบกับการดำเนินงาน
เกี่ยวกับการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และไม่ควรเลื่อนเกินเดือนมีนาคม
เพราะถ้าสมมุติว่าประกาศวันเลือกตั้งเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ระยะยาวที่สุดของการประกาศผลการเลือกตั้ง
ก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ซึ่งถือว่าพ้นพิธีทั้งหมดแล้ว
แต่รองนายกวิศนุก็ให้ไปดูเอานะ
บอกว่าจะเป็นวันที่สามวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบสี่หรือสามสิบเอ็ดมีนาคม
กรกตลองพิจารณาดูว่าช่วงเวลาจากการเลือกตั้งไหน

คาบเกี่ยวกับการพระราชพิธีอย่างไร
เป็นการตัดสินใจของกรกตเองนะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีเมื่อวาน
ถูกสื่อมวลชนถามนะฮะว่า
เรื่องของการเลือกตั้งจะเลื่อนไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเลื่อนกี่เดือน
พลเอกประวิทย์โอ้ยโอ้ยนะครับ
แล้วก็ตอบว่ายังไงฟังเสียงกันนะครับ
ชอยู่ดีว่าอาจจะถูกมองว่าไปอยู่เบื้องหลัง

เรื่องนี้นี่คือจะกระฉ่อนหนักมากเลย
นะครับก็ถามแล้วพลเอกประวิทย์ก็โอ๊ยโอ๊ย

ไม่ไปยุ่งขนาดไม่ยุ่งสื่อยังว่าคอสชไปยุ่งกับการเลือกตั้งเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับความเห็นจากสองพักใหญ่เกี่ยวกับการเลื่อนการเลือกตั้ง
ทั้งนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
แล้วก็คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
พูดคล้ายกันครับว่าไม่กระทบกับพัก
เพราะทุกพักนั้นต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วในการเลือกตั้งนะครับ
ทั้งนายอภิษฎแล้วก็คุณหญิงสุดารัฐก็ยืนยันตรงกัน
ว่าทั้งสองพักมีความพร้อมนะครับ
ค่ะ แต่สำหรับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ที่จะมีการเลื่อนการเลือกตั้งแล้วก็เชื่อว่าคอสช.
อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับการเลือกตั้งในครั้งนี้
ถ้าเกิดว่ากรกตเห็นด้วยกับสิ่งที่นายวิศนุนำเสนอ
สังคมก็จะตั้งคำถามว่ากรกตยังมีความอิสระ
และจะจัดการการเลือกตั้งในครั้งนี้อย่างเที่ยงธรรมเป็นกลางหรือไม่
พร้อมทั้งมีการเชิญชวนด้วยนะให้ติดแฮชแท็ก
แต่แฮชแท็กอันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีแฮชแท็กที่กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียล

แต่ว่ารองนายกวิศนุก็บอกว่าผมก็ไม่เกี่ยวกับกรกตนะ
ให้ไปคิดตัดสินใจเองแล้วก็มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลด้วยนะครับ